ไปต่ออีกหนึ่งพื้นที่นะครับทางด้านของกองพลทหารราบที่ห้า
ค่ายเทพกษัตรีศรีสุนทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีการระดมกำลังพลพร้อมกับเรือท้องแบนจากหลายหน่วยงานนะครับ
ลงไปพื้นที่อำเภอชะอวด
เพื่อไปลำเลียงช่วยเหลือผู้ที่ติดค้างอยู่ในบ้าน

คุณนันทพรธาวระพร้อมจะรายงานสดจากอำเภอชะอวด

ขณะนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดการช่วยเหลือชาวบ้าน
ประสบเหตุอุทธกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
และจุดที่ที่ฉันยืนอยู่คือการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชะอวด

และบรรยากาศข้างหลังนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดสดค่ะ
ที่เจ้าที่ทหารจากกองพลทหารราบที่ห้านะคะ
ได้มีการนำรถบารีเออร์ชั่วคราวนะคะ
เพื่อที่จะทำสะพานทอดให้ชาวบ้านนั้นใช้สัญจรไปมาได้ในช่วงที่ถนนกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมนะคะ
ค่ะและบรรยากาศที่เห็นนี้นะคะ
ทั้งกำลังพลทหารรวมถึงเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะ
ก็ได้ลำเลียงการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ชะอวดนะคะ
วิถีทางที่สามารถช่วยได้ในขณะนี้
แม้ว่าระดับน้ำนั้นจะลดลงบ้างแล้วแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ

รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
ค่ายเทพศตรีศรีสุนทรจังหวัดนครศรีธรรมราช

ถ้าหากระดับน้ำนั้นยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เมืองต้นได้สั่งให้กองพันธหารช่างเข้าสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างสะพานแบริ่ง
นะคะในจุดที่เส้นทางถูกตัดขาดโดยเริ่มลงมือสร้างตั้งแต่ช่วงเช้า
วันนี้ค่ะพร้อมจะประเมินสถานการณ์ถ้าหากว่าท้องฟ้าเปิดนะคะ
เตรียมที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ไปห่อนอาหารเพื่อช่วยเหลือให้กับชาวบ้านนั่นเองค่ะ
และขณะนี้เราอยู่กับท่านรองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้านะคะ ค่ะ
ท่านรองค่ะสำหรับการช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นนะ
ขณะนี้ได้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ ตอนนี้เราเรา อ่าสร้างสะพาน อ่า
ให้สามารถที่จะ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาล
ชะอวดนะครับไปสู่โรงพยาบาลมหาราชที่นครศรีธรรมราชให้ได้ก่อนนะครับ
น้ำหนักรับได้ประมาณสี่สิบตันนะครับเพื่อที่จะให้
เส้นทางสามารถสัญจรไปมาได้ตรงนี้เป็นเส้นหลักของอ่า
ผู้ที่จะเข้าออกอำเภอชะอวดนะครับตรงนี้เป็นจุดวิกฤตจุดหนึ่ง

ที่นี่ค่อนข้างวิกฤตยังไงบ้างและในส่วนของกองพลทหารราบที่
ได้เข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างในศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองพลทหารราบที่ห้าได้รับอ่า
คำสั่งจากท่านแม่ทัพภาคที่สี่ให้เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
บูรณาการร่วมกับภาคส่วนต่างต่างนะครับเทศบาลก็ดีทางอำเภอทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ป้องกันภัยนะครับป้องกันภัยอ่า
ก็มีระดมเรือเข้ามาจำนวนขณะนี้ประมาณสิบเอ็ดลำนะครับ
ที่เข้ามาเพื่อที่จะ รับ พี่น้องประชาชนที่ยังติดน้ำอยู่ตาม
ก่อแก่งต่างต่างซึ่งสถานการณ์น้ำเมื่อคืนเนี่ย
ครับสองคืนที่ผ่านมานี่สูงมากนะครับสูงมากเราก็ลำเลียงมา
นะครับลำเลียงมาไว้ในที่ที่ปลอดภัย ที่เทศบาลชะอวดกับที่อำเภอชะอวดนะครับ
จากนั้นก็เรานำรถประกอบเลี้ยงหรือเราเราเรียกว่ารถครัวสนาม
มาบริการพี่น้องประชาชนทำอาหารให้พี่น้องประชาชนได้ได้รับประทานอาหารกันก่อนนะครับวันนี้ ขอบพระคุณท่านรองเท่านี้นะคะ
สำหรับบรรยากาศขนาดนี้นะคะที่เห็นด้าน ฝั่งของริมถนนนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะการไฟฟ้านครการไฟฟ้าในส่วนภูมิภาคก็ได้นำรถยกมายกเสาไฟฟ้าออกนะคะ
เนื่องจากว่ามีการล้มของเสาไฟฟ้าตลอดแนวทางของถนนซึ่งถ้าหากไม่ยกออกเนี่ย
อาจจะทำให้คันถนนได้รับความเสียหายมากขึ้นนั่นเองค่ะในส่วนของความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ขนาดนี้
มีการถูกตัดไฟนะคะชาวบ้านหลายคนยังคงต้องการอาหารและน้ำดื่มนะคะ
รวมถึงบ้านพักส่วนใหญ่ยังคงเข้าไม่ได้ในตอนนี้ค่ะไปถามความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ขณะนี้นะคะ
ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะได้รับความเสียหายยังไงบ้าง
ผมยังไม่ไปที่ติดอยู่ในจังหวัดครับติดอยู่ในจังหวัดนะคะครับ
สำหรับตอนนี้เราเห็นเพื่อนบ้านรวมเห็นในพื้นที่เราหลายคนตอนนี้ประสบปัญหาเรากังวลยังไงบ้าง กับไม้ กับกับไม้ก็กินไปนั่นนะครับ ครับ อืมต้องการของกิน อืมแล้วมีอะไรอีกไหมคะตอนนี้เข้าบ้านไม่ได้
ครับน้ำน้ำมันมาครับผม
ไม่ครับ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
ยังกังวลไหมคะตอนนี้ระดับน้ำลดแล้วยังคงกังวลอยู่ไหมครับ
มันยังตกอยู่เลยเหมือนเหมือนเตะโก้ครับ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
แม้ว่าขนาดนี้นะคะระดับน้ำจะลดลงไปแล้วนะคะ
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงกังวลเพราะว่าเพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างเชี่ยวกราดนะคะ
ในส่วนนี้เองค่ะเจ้าที่กรมทางหลวงนะคะก็ได้นำกลาดเลนนะคะ
หรือว่าแผ่นเหล็กกันราวอันตรายมาปูเป็นทางเดินให้กับประชาชนที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ
หลังจากที่เจ้าที่กรมทางหลวงได้ตรวจบริเวณใต้สะพานแห่งนี้
พบว่ามีการเกิดน้ำกัดซ้อนะคะจนมีความบาง
ซึ่งคาดว่าตรงจุดนี้สันนิษฐานว่าจะมีการซุดของสะพานอีก
จึงต้องนำราวกันเหล็กมาให้ประชาชนได้เดินเป็นการชั่วคราวนะคะ
สถานการณ์น้ำท่วมตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะคะ
อำเภอชะอวดนั้นถือว่าน้ำสูงอย่างต่อเนื่องค่ะทางอำเภอต้องเร่งอพยพประชาชนที่ตำบลท่าเสม็ด
และทุกพื้นที่ของอำเภอชะอวดนะคะรวมถึงตัดน้ำตัดไฟ
เมืองต้นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้ช่วยชาวบ้านไปแล้วประมาณสามร้อยคนนะคะ
เพื่อไปไว้ยังโรงพยาบาลชะอวด รวมถึงไปไว้ตามจุดที่สามารถรองรับประชาชนให้อาศัยอยู่ชั่วคราวได้นั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในอำเภอชะอวด
ว่าระดับน้ำจะลดลงแล้วแต่ชาวบ้านยังคงกังวลค่ะ
เพราะว่ายังไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้รวมถึงโรงพยาบาลชะอวดเองก็ต้องเร่งระดมน้ำมัน
เพื่อที่จะไปเติมเครื่องปั่นไฟเนื่องจากว่าขนาดนี้ภายในโรงพยาบาลชะอวด
ยังคงมีผู้ป่วยในทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบคนนั่นเองค่ะสามารถติดตามการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชะอวด
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ตลอดเวลาทางช่องข่าวไทยรัฐทีวีนะคะนันทพรธวราทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากนครศรีธรรมราชค่ะ